ส่วนอีกหนึ่งรายการนะครับที่ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดเป็นประจำอยู่แล้วก็คือ
ศึกยอดมวยไทยรัฐโอ้โหมีข่าวดีนะครับ
สำหรับแฟนหมัดมวยครับเพราะว่าในการแข่งขันต่อไปเนี่ย
เราจะมีการนำเสนอเทคโนโลยีใหม่ในการถ่ายทอดสดด้วย
ครบรอบหนึ่งปีมาแล้วนะครับในช่วงเดือนกันยายนนะครับ
เราก็อยากจะนำเสนอสิ่งดีเช่นเดียวกันนะครับมวยรอบอาจจะมี
ลองติดตามนะครับเพราะว่าวันนี้คุณเอกชุมพรนั้นก็มีสัมภาษณ์ผู้บริหารมาฝากกันด้วยครับ

ศึกยอดมวยไทยรัฐครบรอบหนึ่งปีไปตั้งแต่วันที่ห้า
กันยายนที่ผ่านมาแล้วนะครับกระแสแรงเกินคาด
แฟนมวยนี่ให้การตอบรับเป็นอย่างดีครับ
จะมีข่าวดีย้ายสถานที่ไปจัดให้ยิ่งใหญ่แล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ
ถ้าพูดถึงจุดเด่นน่าจะเป็นเรื่องของ production ในการถ่ายทอดนะคะแล้วก็คู่ตัวนักมวยนะคะการประกบคู่มวย
ซึ่งซึ่งเราก็ได้ partner ที่แข็งแรงมากนะคะ อย่างคุณทรงชัยรัตนสุบรรณนะคะ ซึ่งเป็นโปรโมเตอร์ชั้นนำของประเทศ
นะคะแกก็มาช่วยประกบคู่มวยซึ่งก็สร้างสีสันสร้างความสนุกความมันให้กับการ ให้กับรายการในแต่ละสัปดาห์ในทุกๆสัปดาห์นะคะ
เพราะฉะนั้นเรื่องของคุณภาพการถ่ายทอดสดซึ่งเราก็ตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทเป็นอย่างมาก
เรื่องของคู่นักมวยนะคะ แล้วก็โปรโมเตอร์ที่ที่แฟนๆทุกคนชื่นชอบแล้วก็ยังคิดถึงแกอยู่ค่ะ
อย่าลืมครับเสาร์นี้พบกับความยิ่งใหญ่ฉลองครบรอบหนึ่งปีศึกยอดมวยไทยรัฐเปิดหัวคู่แรกนี่เพชรเมืองชน
ป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์กับชนะเพชรเสือใหญ่ชิงแชมป์หนึ่งร้อยแปดปอนด์กับวิทยาเล็กแล้วก็ก้องศักดิ์
ยอดมวยเงินแสนมาเสียบแทนไซมอนแดคเกอร์แลกเดือดอินทราชัยบ่ายสองถึงสี่โมงเย็น
มีนัดกันที่ช่องไทยรัฐทีวีเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ